เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวพาไปทานเมนูเส้นกันหน่อย
เอาใจที่ใครที่ชอบแบบว่าอาหารสายเหนือ

นี่ข้าวซอยที่ภาคเหนือที่จะพาไปอยู่ที่ลำพูน
นี่แหละครับคือข้าวซอยลำไยนะครับ
เคยทานไหมล่ะนี่เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ
อยู่ที่ร้านบ้านข้าวซอยลำไยลำพูน

การนำลำไยสีทองมาผสมปรุงรสน้ำข้าวซอย
ให้มันหอมหวานกลมกล่อมเด็ดไม่เหมือนใคร
เด็ดของร้านที่นี่เขาสืบทอดมาจากคุณยายนะครับ

แต่ตอนนี้ใครที่ได้ชิมต่างติดอกติดใจ
เอาล่ะแบบนี้เขาก็เลยเปิดร้านขายมันซะเลยนั่นเองนะครับ
สูตรที่ตกทอดมาจากคุณยายนี่ก็คือการใส่นี่เลย
พริกป่นและขิงป่นเพื่อเพิ่มสีสัน
ลดความเลี่ยนดับกลิ่นข้าว
แล้วก็เคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างก็อยู่ที่
ผงข้าวซอยครับของร้านที่นี่เขาสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะครับ
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับมัดใจลูกค้ามาอย่างยาวนานเกือบร้อยปี
โอ้โห ร้อยปีเลยนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ส่วนเมนูข้าวซอยที่ร้านก็มีให้เลือกมากมายครับ
หมูตุ๋นหมูนุ่มนี่ก็มีปลาทอดเยอะแยะมากมาย
กุ้งสดก็มีเหมือนกันแต่ว่าเมนูที่สั่งกันมากที่สุดก็คือ
ข้าวซอยไก่ลำไยแบบนี้นี่แหละครับเห็นไหมโอ้โหเป็นส่วนปีกบน ของไก่นะครับ
โรยหมี่กรอบลงไปแล้วก็ทานพร้อมกับนี่บีบมะนาวฝานลงไปด้วย
ใช่แล้วเครื่องเคียงก็ต้องมีผักกาดดอง หอมแดงนี่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวหอมแดง
พริกทอด โอ้ย อยาก อ่านั่นแหละครับ ใครอยากทานนะ ไปกันได้เลยครับ
ข้าวซอยลำไยรสชาติกลมกล่อมแบบนี้อยู่ที่ร้านบ้านข้าวซอยลำไยลำพูน
มาทางป่าซางสายเก่าถนนลำพูนป่าซางหรือว่าโทรติดต่อกันไป
หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หก นะครับ
และที่สำคัญความอร่อยแบบนี้พี่น็อตโอ้โหไปชิมมันทุกที่อิจฉาพี่จริงเลยผมบอกเลยนะ
ค่ะ แล้วก็สุดสัปดาห์นี้ไปกันได้นะครับวันเสาร์พี่น็อตก็จะพาไปในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
จะพาไปกินของร้อนอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็มีเส้นจันทร์ผัดปู

ตูชินี อิตาลีอิตาเลียนและนี่โอ้โหคุ้นกันเป็นอย่างดีสปาเกตตี้ เฟตตูชินี
เสิร์ฟพร้อมแบบอาหารซีฟู้ดแล้วก็มีนี่ด้วยโอ้โหบะหมี่ขาหมู
บะหมี่ขาหมู นั่นแหละฮะมากับเกี้ยวยักษ์เริ่มเทิม ส่วนนี้ล่ะ
เมนูอีกหลากหลายแกงเขียวหวานอะไรก็มีขนมจงขนมจีน
บอกเลยว่าใครที่ชอบทานเส้นพลาดไม่ได้กับรายการนี้
เล่าเส้นเป็นเรื่อง วันเสาร์นี้นะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ห้ามพลาด ค่ะ

ใช่แล้วมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะเลยอยากชวนดิฉันไปสวนสัตว์เขาเขียว
ไปป้อนถั่วฝักยาวยีราฟชวนไปสวนสัตว์เชียงใหม่
ไม่ต้องชวนเดี๋ยวดิฉันขวดชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวเอง
เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปนี่ไม่ไกลเลยค่ะ
ชุมชนย่านกุดีจีนเป็นชุมชนย่านเก่านะคะ
ที่มีหลายอย่างน่าสนใจมากอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เอง
มีโบสถ์คริสต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังนี้ที่มีชื่อว่าวัดสังตะครูส
วัดสังตะครูสเป็นวัดความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโปรตูเกต

บอกเล่าเรื่องราวคริสตชาดกผ่านกระจกสีรอบโบสถ์ค่ะ

ต่อด้วยช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยค่ะ
ไปกินอาหารที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตากัน
นั่นก็คือไปกินอาหารที่บ้านสกุลทอง
ได้ข่าวมาว่าเขามีทายาทที่สืบเชื้อสายมาจากชาวโปรตุเกต

ปัจจุบันก็เปิดบ้านเป็นร้านอาหารแบบนี้
เล็กขึ้นมาแล้วก็โด่งดังในเรื่องเมนูอาหารลูกครึ่ง
ที่มีชื่อว่าสยามโปรตูเกต
น่ากินไหมน่ากินไหม

มากถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจะอร่อยเหมือน
สมชื่ออาหารสยามโปรตูเกตหรือเปล่านะคะ
ติดตามชมพร้อมกันวันเสาร์แปดโมงเช้ากับรายการ
โอ้โห ไทยแล นด์ ไทยแลนด์ เก่งมา ก

มีเมนูน่ากินน่ากินเยอะมากคุณค่ะ
นี่แค่น้ำจิ้มแค่ส่วนเดียวเท่านั้นต้องติดตามยาวนะคะ
ลองทำมาและลองชิมมาเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะคะ